ส่วนเรื่องนี้เป็นความคืบหน้าเหตุการณ์ที่หญิงรายหนึ่งถูกสามียิงเสียชีวิตที่หน้าอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ
จากนั้นตัวฝ่ายสามีก็ไปยิงตัวตายที่สารหลักเมืองนะคะ
ล่าสุดค่ะครอบครัวของทางด้านของฝ่ายหญิงก็นิมนต์พระมาประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณ
เพื่อเรียกลูกกลับบ้านพ่อแม่ของฝ่ายหญิงบอกว่าแม้จะเสียใจมาก
แต่ก็ยังขออโหสิกรรมให้กับลูกเขยนะคะ
เหตุการณ์ที่อาสาสมัครประยงสมพงศ์อายุ สามสิบสี่ ปี
สังกัดกองพันสารวัตรทหารส่วนสนับสนุนกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ
ที่ไปก่อเหตุยิงนางสาวชวนีอายุสามสิบหกปีซึ่งเป็นภรรยาจนเสียชีวิต
หน้าที่ว่าการอำเภอกันธรรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกด
ก่อนที่จะไปยิงตัวเองตายในศาลหลักเมืองเนี่ยนะคะ
หลังจากที่ทางพ่อแม่ผู้เสียชีวิตทั้งสองฝ่ายได้รับศพของทั้งคู่กลับมาประกอบพิธีทางศาสนา
ทางฝ่ายพ่อแม่ของนางสาวชวนีบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี้
ก็ขออโหสิกรรมให้อดีตลูกเขยค่ะส่วนตัวลูกสาวก็ถือว่าหมดเวรหมดกรรมแล้ว
นางคำมีแม่ของอาสาสมัครประยงเนี่ยนะคะบอกว่าภาพลูกชายขณะก่อเหตุยังติดอยู่ในหัวเธออยู่เลยค่ะ
หลังเกิดเรื่องก็มีการปรับความเข้าใจกับครอบครัวฝ่ายหญิงแล้วเช่นกัน ทั้งสองครอบครัวก็อโหสิกรรมให้กันและกันนะคะ
ส่วนที่หน้าอำเภอกันทรลักษณ์วันนี้นางถวิลอารีอายุห้าสิบเก้าปี
แม่ของนางสาวชวนีพร้อมญาติพี่น้องค่ะเนี่ยค่ะเดินทางไป
แล้วก็นิมนต์พระสงฆ์ไปด้วยเก้ารูป
เพื่อที่จะประกอบพิธีอันเชิญดวงวิญญาณนางสาวชวนี
นางถวินบอกว่าลูกสาวเนี่ยเสียชีวิตแบบผิดปกติกระทันหันนะคะ
ก็เลยต้องนิมนต์พระมาประกอบพิธีอันเชิญดวงวิญญาณ

ไม่อยากให้ลูกต้องเป็นวิญญาณเร่ร่อน
อยากให้ลูกกลับบ้านไปนะคะ
ไปที่บ้านพ่อแม่จะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ลูกได้ไปสู่สุคติต่อไปค่ะ เอิ้นขวัญลูกกลับเฮือน จ้ะ เรียกขวัญกลับบ้าน อืม เรียกขวัญเนาะ อ่าอ่าอ่า ไม่ให้ไปอยู่ที่อื่นเนาะไม่ให้อยู่ จ้ะไม่ให้อยู่ที่อื่นให้กลับ
ศพของนางสาวชวนีนะคะก็จะมีพิธีชาปนกิจวันพรุ่งนี้ค่ะ
ส่วนศพของอาสาสมัครประยงจะชาปนกิจ สิบสาม ธันวาคม
หลังจากนั้นญาติก็จะไปทำประกอบพิธีต่อไปนะคะ
ทางเรื่องทางคดีนั้นตำรวจแจ้งข้อหากับอาสาสมัครประยงว่า
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพาอาวุธปืน
แต่ไม่สั่งฟ้องเพราะว่าผู้ต้องหาเสียชีวิตไปแล้วค่ะ